สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะในช่วงนี้ถึงช่วงปลายเดือนตุลาคมค่ะ
จะมีอยู่ด้วยกันสามราศีนะคะที่ดวงดีในเรื่องของการเงินและโชคลาภค่ะ
เรียกว่ากราฟดวงการเงินพุ่งทะลุเพดานเลยนะคะดวงชะตาของสามราศีนี้ค่ะ
เรียกว่ามีเกณฑ์รวยเงินรวยทองรวยความสำเร็จค่ะ
สามราศีที่ดวงดีนั้นจะใช่ราศีของคุณผู้ชมหรือเปล่า
เดี๋ยวเรามาเช็คดวงไปพร้อมกันเลยนะคะ
ราศีแรกที่ดวงดีค่ะนั่นก็คือชาวราศีธนูค่ะ
สำหรับชาวราศีธนูนะคะดวงชะตาของคุณในช่วงโค้งสุดท้ายปลายเดือนค่ะ
ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากมากเลยนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินค่ะ
ในช่วงนี้คุณหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดเลยนะคะ
ไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรค่ะอาชีพนั้นก็จะให้ผลตอบแทนที่ดีมากๆเลยนะคะ
ส่วนชาวราศีธนูที่ทำงานหลายงานรับงานหลายจ๊อปนะคะ
ในช่วงนี้ก็มีโอกาสที่จะรับทรัพย์นับกันจนนิ้วล็อกกันเลยทีเดียวค่ะ
ส่วนชาวราศีธนูคนไหนนะคะที่คิดว่าอยากจะลงทุนค่ะ
หมอไก่ขอแนะนำให้คุณเน้นการลงทุนแบบระยะยาวหรือว่าการลงทุนที่มีความเสี่ยงต่ำนะคะ
เพราะมีโอกาสที่จะได้รับผลตอบแทนที่ดีต่อใจนั่นเองค่ะ
ราศีต่อมาคือชาวราศีมังกรค่ะ
สำหรับชาวราศีมังกรนะคะในตอนนี้ถือว่าดวงการเงินของคุณค่ะ
อยู่ในจุดที่ดีมากๆเลยนะคะ
ถึงแม้ว่าในช่วงที่ผ่านมาค่ะดวงการเงินของคุณอาจจะรุ่มๆดอนๆนะคะ
มีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายมากบ้างหรือว่าดวงกระเป๋ารั่วบ้างนะคะ
แต่ตอนนี้ดวงการเงินของคุณจะกลับมาดีขึ้นอีกครั้ง
เรียกว่าอยู่ในจุดที่รุ่งโรจน์เลยก็ว่าได้ค่ะ
ในช่วงโค้งสุดท้ายปลายเดือนนี้นะคะ
ชาวราศีมังกรมีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์แบบไม่ขาดมือเลยค่ะ
ดวงของคุณมีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาบ
โดยเฉพาะโชคลาภที่มาจากการทำงานนะคะ
หากในช่วงนี้ค่ะคุณเร่งมือนะคะ
ยิ่งขยันมากก็ยิ่งได้เงินมากค่ะ
แถมชาวราศีมังกรคนไหนนะคะ
หวังเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภหรือว่าลาบลอยนะคะ
คุณก็มีโอกาสที่จะได้ลาบแบบเล็กน้อย
พอหอมปากหอมคอในช่วงนี้อยู่นะคะ
และอีกหนึ่งราศีนะคะที่ดวงดีมากมากในเรื่องของการเงินค่ะ
นั่นก็คือชาวราศีตุลนะคะ
ชาวราศีตุลเตรียมตัวรอรับข่าวดีได้เลยจ้า
เพราะว่าดวงชะตาของคุณในตอนนี้ถือว่าอยู่ในจุดที่ดีมากๆเลยนะคะ
เหตุเพราะว่าราหูที่เล็งดวงชะตาของคุณนั้นได้ย้ายออกไปแล้วค่ะ
ส่งผลทำให้อุปสรรคในชีวิตรวมไปถึงอุปสรรคทางด้านการเงินได้คลี่คลายออกไปแล้วนะคะ
ต่อจากนี้ชาวราศีตุลค่ะจะสามารถก่อร่างสร้างตัวสร้างฐานะได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะ
และอีกไม่นานจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาอย่างแน่นอน
หากคุณนะคะกำลังหวังเกี่ยวกับเรื่องของเงินก้อนใหญ่ผลประโยชน์
ส่วนแบ่งหรือว่าค่าคอมมิชชั่นค่ะ
จะมีโอกาสได้สมใจปรารถนานะคะ
หมอไก่ขอแสดงความยินดีกับทั้งสามราศีผู้โชคดีทางด้านการเงินนี้ด้วยนะคะ
และอย่าลืมค่ะหมั่นทำบุญสร้างกุศลเอาไว้เยอะ
เพื่อเป็นการเสริมสร้างบารมีทำให้เราดวงดีแบบระยะยาวนะคะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะ
แล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ